สวัสดีค่ะ วันนี้บันเทิงไทยรัฐมีแขกสุดพิเศษนะคะ
ขอเพิ่มจังหวะบีชขึ้นมานิดนึงก็แล้วกันค่ะ
สำหรับเขาคนนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หลายอย่างมากเลยนะคะ
ทั้งนักธุรกิจเอ่ยทั้งนักร้องเอ่ยล่าสุดนักแสดงเอ่ย
เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ห้ามเลย
พูดอยู่คนเดียวไม่ห้ามเลย อะแล้วก็เป็นหวานใจของมากกี้ด้วย
ต้อนรับบอกภาษาลากรค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เขาบอกมาว่าคุณนะนะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น
แล้วตัวคุณเองอะนิยามให้เราฟัง หน่อยได้ไหมเป็นอะไร เออ เป็นคนยังไงด้วย เป็นอะไรจริงๆแล้วจริงๆแล้ว
ผมเป็นคนสบายๆครับ แล้วก็ง่ายๆเนาะทำได้หมดทุกอย่าง
จริงๆผมเป็นคนที่เชื่อว่าการที่เราได้โอกาสในการที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง
ในงานหลาย ๆ แบบหรืออะไรเงี้ยผมชอบ ผมรู้สึก ว่าเฮ้ยไม่ว่าจะงานอะไรก็ตาม อืม
วันนี้ได้ทำอย่างนี้อีกวันนึงได้ทำอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่เราได้มาพัฒนาตัวเองค่ะ
ล่าสุดมีซิงเกิลใหม่มาฝากแพรแฟนเพลงเราด้วยเล่าการทำงานให้ฟังหน่อยสิ
ว่าซิงเกิลนี้ออกมาได้ไง จริงๆแล้วทุกซิงเกิลเลยจะเป็น pattern คล้ายๆกัน นะครับอืม อืม
แต่ก่อนที่จะเริ่มโครงบางทีโครงก็มาก่อน บางทีก็ไอเดียมาก่อนว่าเออพี่ผมว่าอันต่อไปเอาแบบนี้ไหม ค่ะ
ธีมประมาณนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเริ่มจากตรงนั้นมาแล้วก็ค่อยเอาเนื้อเอาเนื้อที่มาใส่

วันนี้ค่ะก็ต้องขอแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ คุณป๊อกภัสรกรมาก ๆ เลยค่ะ
มารู้จักตัวตนจริง ๆ ไม่ได้เห็นจะไฮโซเลยก็พูดกันง่ายๆเนี่ยแหละ พูดกันง่าย
หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะรักผู้ชายคนนี้มากขึ้นนะคะ
สำหรับป๊อกภัสรกรค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ เธอ sexy sexy sexy.